ชาวบ้านเขาพากันไปเช่าบูชา
แหวนหัวนโมของวัดดัง
เขาบอกว่ามันป้องกันโควิดสิบเก้าได้

หลวงพ่อองค์ใหญ่อายุกว่าแปดร้อยปีนะครับ
แล้วก็กราบไหว้ขอพรขอโชคลาภ

ขณะที่แผงให้เช่าแหวนหัวนโมเนี่ยนะครับ
แล้วก็หลวงพ่อเกรดแหลมภายในสารวัฒน์
มีชาวบ้านแห่มาเช่าบูชากันอย่างคึกคัก
แม้ว่าก่อนหน้านี้สถานการณ์การแพร่ระบาด
โรคโควิดสิบเก้าจะเริ่มคลี่คลายแล้ว

เพราะทราบว่าการผลิตวัคซีน

แห่มาเช่าหัวนโมที่วัด
เพราะเชื่อว่าหัวนโมของวัดเขาพระทอง
ปลูกเสกตามพิธีโบราณทุกประการเนี่ย
จะสามารถปัดเป่าโรคโควิด สิบเก้า ได้
เนื่องจากชาวบ้านกลัวว่าจะติดโรคโควิด สิบเก้า นะครับ
จึงแห่มาเช่าแหวนหัวนโม
ติดตัวเป็นเครื่องลางนะครับของขลัง

ส่วนสถานการณ์สถานการณ์โรคโควิดสิบเก้าในประเทศไทย
เมื่อวานนี้นะครับยอดผู้ติดเชื้ออยู่ที่ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย
รักษาหาย สามพันเจ็ดร้อยสิบห้า ราย
เสียชีวิตรวมทั่วประเทศอยู่ที่หกสิบราย
อย่างนั้นดูกันหน่อยผมบอกเลยนะครับ
ประเทศไทยนะฮะได้รับการยกย่องจาก
มีแนวทางป้องกันที่ดี ชื่นชมทั้งรัฐบาล ครับ
ชื่นชมทั้งเราท่านท่านประชาชนที่ช่วยกันกาดไม่ตก